หลังจากที่อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ
ได้มีคำตัดสินให้ฟิลิปปินส์ชนะในการฟ้องจีนในปัญหาทะเลจีนใต้
ท่ามกลางการจับตามองว่าต่อจากนี้สถานการณ์ในพื้นที่จะเป็นอย่างไร
แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดในวันนี้
ถือเป็นครั้งแรกในการทดสอบต่อผลของคำตัดสินนั้นนะครับ
โดยหน่วยยามฝั่งของจีนได้สกัดเรือประมงของฟิลิปปินส์
ที่พยายามเข้าไปในบริเวณเขตหินโสโครกที่เป็นข้อพิพาท
ถึงแม้คำตัดสินระบุว่าฟิลิปปินส์มีสิทธิ์ในการทำประมงในเขตเศรษฐกิจจำเพาะก็ตามนะครับ
ซึ่งก็มีผู้สื่อข่าวสถานีโทรทัศน์ของฟิลิปปินส์ที่ได้เดินทางไปกับเรือประมงในครั้งนี้ด้วย
โดยเรือยางฝั่งของจีนได้เข้ามาประชิดเรือประมงของฟิลิปปินส์ในทันที
ที่เรือเข้าใกล้เขตหินโสโครกสกาโบโร
พร้อมทั้งได้เตือนให้เรือประมงของฟิลิปปินส์ออกจากพื้นที่ในทันที
โดยบอกว่านี่คือการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย
ซึ่งเรือประมงของฟิลิปปินส์ก็ได้ตัดสินใจหันหัวเรือกลับ
คำตัดสินของอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศก่อนหน้านี้ถือเป็นคำตัดสินที่สำคัญ
ที่ระบุว่าจีนไม่มีหลักฐานทางด้านประวัติศาสตร์และกฎหมาย
รองรับในการกล่าวอ้างความเป็นเจ้าของพื้นที่ภายในเส้นปากเก้าเส้น
กินพื้นที่เกือบจะทั้งหมดของทะเลจีนใต้
จนถึงขณะนี้รัฐบาลฟิลิปปินส์ยังคงสงวนท่าทีและหวังที่จะเปิดเจรจากับจีน

โดยอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศไม่มีอำนาจบังคับให้จีนทำตามคำตัดสิน
ขณะที่จีนปฏิเสธที่จะยอมรับในคำตัดสินครั้งนี้นะครับ
จากฟิลิปปินส์และจีนแล้วก็ยังมีไต้หวันเวียดนามมาเลเซียและบรูไน
อ้างสิทธิ์เหนือดินแดนในทะเลจีนใต้